องได้ให้ล้าน ร้องได้

แววจ้า
กลับคืนบ้านนาเถอะนะควันพี่
แต่ว่าผิดพี่ให้อภัย
ถึงใครเขาไม่ปราณี
กลับเถิดคนดี พี่ยังต้องการ นี่ให้รู้จัก
บอสบ้างนะครับผลงานเพลงแรกบนเวทีแห่งนี้ของน้องบอสผู้เก่งกาจ มั่นใจไหมครับ
เพราะไหมคะตาตู่ ร้องดีไหม ใครสอน ครับ ครับ ผม ตาตู่ปกติตาตู่เป็นคนร้องเพลง ครับ

น้องบอสนักสู้ชีวิตตัวจิ๋วของเราร้องผ่านไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่ง
นะครับ บอส ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ได้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท จากเพลงแต่หูจ๋านะครับของสาริกากิ่งทองนะครับก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะ
มากทีเดียวเก่งมากบอสเก่งมาก จะเอาเงินหมื่นแรกไปทำอะไรครับ
เก็บไว้ฝังเข็มก่อนเอาไปฝังเข็มให้ตาก่อน

ดีใจไหมตาตู่เขาบอกหมื่นนึงเนี่ยเขาจะให้ไปฝังเข็ม

ผมมีคนนี้ไปเข็มแล้วโหย
ทิ่มทั้งตัวเลยเหรอบอส ครับ
เคยไปดูไหมตอนตะตู่ไปฝังเข็มเคยไปด้วยกันไหม

ไม่คิดอยากซื้ออะไรให้ตัวเองเลยเหรอ เออเรา เอาไหม

เรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะคุณผู้ชม

พอไปถึงเราก็หาข้อมูลตามปกติ
เหมือนที่เราทำงานกันอยู่เนือง
ก็ลื้อรูปลื้ออะไรอย่างนี้นะคะ

อยู่ในอัลบั้มลูก

มีสดือของน้องบอส

กับข้อความที่แม่เขียนไว้ให้

แล้วก็มีรูปของเขา

นี่คือบอสตอนเด็กนะเนี่ย
ขออนุญาตสงวนหน้าไว้นะคะ

อันนี้คือข้อความที่แม่เขียนไว้

ด เดือนสิบสอง

ความทรงจำของแม่ว่า

ตอนที่๘
ตู่อันนี้คือลายมือลูกสาวใช่ไหม
ตาตู่รู้ไหมว่ามีอันนี้อยู่
ท้องก่อน รอให้โตก่อน
ไม่ทันแล้วให้ดูแล้ว ขอโทษ ครับ
หนูเห็นแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้าง
คิดถึงแม่ครับ อยากให้แม่กลับมาหา

ตาตู่อยากบอกอะไรลูกสาว

ถ้าดูอยู่ก็อยากให้โทรหาบ้าง

ลูกโทรไปก็รับสายคุยกับลูกหน่อย

ก็โตพอที่จะรับรู้อะไรบางอย่างได้แล้ว
ครับเดี๋ยวอันนี้พี่เป๊กให้พี่กี่เก็บไว้ก่อน

จะให้พี่กี่คืนให้กับบอสนะครับ

กอดกับแม่เลยกอดแน่นเลย

ไม่เป็นไรนะ
เข้มแข็งบอสเก่งและบอสเป็นคนดีลูก

จะได้เชียร์บอสไปด้วยตอนนี้นะครับ

ก็เกิดดูอยู่ก็โทรหาบอสบ้าง

เอาละบอสเรากลับเข้าสู่ การแข่งขันได้หรือยัง

ตอนนี้เรามาเข้าเพลงที่สองกันเลยนะครับบอส
เพลงที่สองนี่มีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว

อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

เพลงนี้เคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่าครับ

บอสตอนนี้ตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท ถ้าหยุดรับ หนึ่งหมื่น บาทถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์ลุ้น สองหมื่น และมีสิทธิ์เหลือ ห้าพัน บาท
บอสครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วย เหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายจากสี่

ใช้

เงินหมื่นนึงตะกี้นี้เหลือห้าพันลูก

เพลงนี้มีจุดสุ่มเสี่ยงให้ผิดอยู่แค่คำเดียวเท่านั้นเอง

เท่านั้น ตัดสินใจแล้วต้องเล่น นะ

เชื่อมั่นในสิ่งที่หนูกำลังจะทำนะตัดสินใจ

นักสู้ตัวจิ๋วคนแรกของเราเอาให้ทีเด็ดเลยลูก

เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

โอม
จะเสกคาถาลงหาระรวย
โดนหัวใจคนสวย
ให้มาลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ข้างนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาเปร
ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอม
จะเสกคาถาลงนะหน้าทอง
ให้ฉันมีชื่อกอง
ทั่วทุกมุมบ้าน
อยากให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนานๆ

ชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดี
แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบนเกลือหนุนนำใจ
ถ้าปองรักใครแล้ว
ขออย่าให้เบื่อเรา
ม
มัวเป่าคาถามหาอะไร
แฟนผมมีรักใหม่
สิ้นสดใสแสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า